ดังความปังคนในวงการบันเทิงของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมหลายคู่ที่เป็นคู่ซี้กันอยู่ด้วยกันแล้วก็ เอฟ ซี แม่ยกเนี่ยส่งเสียงเชียร์พากันสนับสนุนนะคะ
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราจะพาไปดูคู่ซี้คนในวงการบันเทิงที่คบกันแล้วพากันดังพากันรวยจะมีคู่ไหนกันบ้างติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
เริ่มกันที่คู่มามืดมาแรงแซงทุกโค้งในตอนเนี้ยก็ต้องยกให้นักร้องลูกทุ่งสาวเมืองอ่างทองจ๊ะนงผณีกับเพื่อนสุดซีเอมวิทยวัฒน์ที่ตอนนี้มีคิวงานชุกซะเหลือเกินเรียกว่ามีจ๊ะที่ไหนมีเอมที่นั่นมีเอมที่ไหนมีจ๊ะที่นั่นนะคะ
ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมทำไมเจ้าภาพถึงยอมจ้างงานแสดงดนตรีเป็นแพ็คคู่ ก็เพราะว่าทั้งสองคนเนี้ยช่างเป็น buddy ที่รับส่งมุกกันอย่างสนุกสนาน
ส่วนคู่นี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรก็พากันปังเหมือนกัน
สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวหมอลำแอนอรดีกับพระเอกหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย
เพราะจากพระเอกนางเอกหมอลำขวัญใจแม่ยกต่างถูกจับให้เป็นนักร้องหมอลำคู่จิ้นสุดหวาน
เป็นที่ถูกอกถูกใจของเหล่าแฟนคลับพ่อยกแม่ยกที่คอยหอบฮิ้วตามคล้องมาลัยน้ำใจทุกเวทีแล้ว
ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องก็สู้มากางร่มยืนให้กำลังใจ
นอกจากนี้พวกเขายังสร้างกลุ่มบ้านเรียกแทนตัวเองกันว่าบ้านเอบี
เอที่มาจากชื่อแอนแล้วก็บีก็คือบอยนั่นเอง
และยิ่งเปลี่ยนจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง
ยิ่งติดต่อเข้ามาจ้างทั้งคู่เยอะมาก

มีการจองคิวไปถึงสิ้นปีแล้ว
ช่างเป็นคู่ที่ช่วยเสริมบารมี

เข้ากระเป๋าไม่ขาดสายเลยนะคะ
แม่คุณพ่อคุณเอ๋ย
เห็นคู่ซีสุดปังพากันดังพากันรวยไปสองวงการบันเทิงแล้ว
ดิฉันขอพาไปต่อที่คู่ซีพากันปังแห่งวงการลิเกกันบ้าง
เป็นคู่หูคู่ไหนไปไม่ได้

แห่งคณะเทพบุตรสุดที่รัก
นีโน่กฤษพลและแน็กกี้ธเนธพิพัฒน์
ลูกบุญธรรมหัวแก้วหัวแหวนของเจ้าพ่อเพลงใต้
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคู่ที่พากันดังพากันรวยมากค่ะ
เพราะนอกจากใบหน้าที่หล่อเหล่าแล้ว
ความสามารถทางด้านการแสดงลิเก

จึงเป็นที่รักแล้วก็ถูกอกถูกใจของเหล่าแม่ยกอย่างมาก

เจ้าตัวยังสร้างสรรค์ชุดลิเกให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยตลอดเวลา
โดยเฉพาะเหล่าชุดการ์ตูนแอดเวนเจอร์
ซึ่งก็เป็นที่ถูกอกถูกใจเหล่าแม่ยกแฟนคลับอย่างมาก
จนรายการต่างพากันไปติดต่อทั้งคู่ไปออกรายการคิวแน่นเอียด
และบันเทิงไทยรัฐของเราก็เคยได้มีโอกาสบุกไปถึงหลังเวทีลิเกของสองหนุ่มเทพบุตรสุดที่รักมาแล้ว
ได้เห็นลีลาการร้องการแสดงลิเกการออดอ้อนแม่ยกของทั้งคู่มาแล้ว
จึงไม่แปลกใจเลยค่ะที่แม่ยกต่างพากันเมตตาแล้วก็สนับสนุนสองหนุ่ม
เรียกว่าคู่นี้ไปเปิดเวทีแสดงที่ไหนปังทุกที่
และไม่ได้แค่วงการลิเกทั้งคู่ยังจับมือโชว์ฝีไม้ลายมือการแสดงตลกอีกด้วย
เรียกว่าเป็นคู่พี่น้องที่พากันดังพากันปังจริง
ริง เฮ้ยคืออวตารไปอยู่เขาเหรอแม่
คือเขาดังมากจริงนะคะแล้วก็เป็นคู่จิ้นที่อยู่ด้วยกัน
แล้วอย่างที่น้องพลอยบอกปังมากนะคะ
ใช่ที่ปังเนี่ยเพราะว่าน้องเนี่ยน่ารัก
คู่ไหน คู่นั้นแม่ยกเชียร์หมดใจอยู่แล้วแหละ เนาะ อืม ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกด

ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ